พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไทยรัฐเลือกตั้ง หกหก นะฮะ
เหมือนกับฉากหลังแล้วก็ที่เสื้อของเรานี้นะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าและบรรยากาศคึกคักคลึกคลืนตั้งแต่ช่วงเช้า
ก่อนเปิดหน่วยเลือกตั้งอีกนะฮะคือให้เลือกตั้งได้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
คนไปรอตั้งแต่ก่อนแปดโมงนะ ใช่ คือต้องบอกว่าคนตื่นเต้น ครับ
แล้วก็ตื่นตัวมาก เพราะว่าวันนี้เลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนเป็นพรีเลือกตั้งใหญ่ ถูกต้อง
ซ้อมไว้ก่อน ถูกต้องเพราะอีกเจ็ดวันข้างหน้านั่นคือเลือกตั้งจริงแล้วนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้เนี่ยก็มีปัญหามากมายเหมือนกันนะ
มีบางคนเจอข้อผิดพลาดเจอข้อบกพร่องอะไรกันเยอะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศปิดหีบที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะ
ที่ศูนย์เลือกตั้งสารกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ
มีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเนี่ย สามหมื่นสามพัน กว่าคน

คุณผู้ชมครับสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดนทบุรี
วันนี้มีดราม่าตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ
มีดราม่าให้ได้ติดตามกันทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมครับ

มีข้อความสับสนในการสื่อสารความเข้าใจกันสำหรับคูหาการเลือกตั้งนะครับ
สรุปแล้วเขตในการที่ต้องเขียนลงในบริเวณหน้าซองของการเลือกตั้งเนี่ย
ควรที่จะเขียนเขตในการที่เรามาใช้สิทธิ
หรือว่าเป็นเขตตามที่เราอยู่ในภูมิลำเนาในต่างจังหวัดนะฮะ
ซึ่งทางด้านอนุกรรมการกกตของจังหวัดนทบุรี

บอกว่ายืนยันเลยนะครับในเรื่องนี้
ว่าทุกซองสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาเลือกตั้งล่วงหน้า

ซองจะถูกส่งไปนับคะแนนรวมที่ภูมิลำเนาของเราครับ
ที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สำรวจหน่วยเลือกตั้ง

โซนภาคกลางจังหวัดนทบุรีหน่วยเลือกตั้งที่สิบหก
ที่บริเวณหน้าคูหาเนี่ยมีการติดป้ายว่านนทบุรี
เขตหกเขตเจ็ดแล้วก็เขตแปดนะครับ
แต่กลับพบว่าหน้าซองบัตรเลือกตั้งเขียนว่านนทบุรีเขตหนึ่ง

ตามสิทธิ์คนนั้นเนี่ยก็จะต้อง มีการทักท้วงกันนะครับ
เพราะว่าหากจะต้องเขียนที่บริเวณหน้าซองจริงก็คือ
จะต้องเขียนเขตนนทบุรีเขตหกเขตเจ็ดหรือว่าเขตแปด

แต่ว่าเราก็ได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่นะครับ
คือต้องเขียนตามหน่วยที่เรามาใช้สถานที่ในการเลือกตั้ง

เราก็เลยไปสอบถามกับครูหาข้างนะครับ
ก็คือพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีเขตหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ
ว่าหน้าซองเนี่ยจะเขียนว่านนทบุรีเขตหนึ่งเหมือนกันหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าบอกว่ายึดจากสถานที่การเลือกตั้ง

สรุปว่าคูหาของจังหวัดสิงห์บุรีครับคุณผู้ชมครับ
เขียนชื่อจังหวัดแล้วก็เขตตามภูมิลำเนาที่มีสิทธิ์นะครับ

หนึ่งเราก็เลยต้องเดินทางกลับมาที่ช่องของนนทบุรีเขตหกเขตเจ็ดเขตแปดนะครับ

จะได้เข้าใจในทิศทางตรงกันนะครับ
เขียนแบบไหนคือ ข้อความที่ถูกต้องนะครับ
เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าต้องเขียนจังหวัดแล้วก็เขตครับคุณผู้ชมครับ
ตามที่เรามีสิทธิ์ในภูมิลำเนา
แต่ว่าหน่วยเลือกตั้งที่สิบหกเนี่ยบอกว่าไม่รู้เลยนะครับ
ตอนไปอบรมเนี่ยก็ไม่เห็นเขาบอกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
จนกระทั่งหมดเวลาการลงคะแนนเสียงช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่ากรณีเขียนจังหวัดแล้วก็เขตผิด
ไม่มีการแก้ไขที่บริเวณหน้าซอง
ไม่มีการขีดค่าข้อความใดทั้งสิ้น
และไม่มีการเขียนข้อความใหม่ใดทั้งสิ้นลงไปนะครับ
แต่ว่าให้ยึดรหัสปรายศนีย์ที่จะเป็นการนำส่ง

เพราะว่ารหัสนี้ของแต่ละเขตตอนลงทะเบียนที่ครูหา

ก็จะถูกส่งไปยังเขตภูมิลำเนาอย่างแน่นอนนะครับ

ทางอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตการเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนนทบุรี
บอกว่ากรณีเขียนชื่อแล้วก็จังหวัด

ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคในการส่งซองเลือกตั้งไปยังภูมิลำเนานะครับ

อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะระบุไว้ชัดเจน
และจะถูกนำส่งไปอย่างแน่นอนครับ
ในเบื้องต้นนะครับที่ตรวจเจอก็คือเป็นเขตเลือกตั้ง
ของจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งนอกเขตนะครับ
ซึ่งเราก็หลังจากที่ทางเราตรวจเจอ
เราก็ได้รีบเข้าไปดำเนินการแก้ไขนะครับ
แต่ว่าส่วนของที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
ที่กปนประจำหน่วยเขาได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ
เราก็จะมี ในส่วนของการจ่ายหน้าซอง
มันก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนนท์อยู่แล้ว
หน่วยหน่วยเลือกตั้งนั้นนะครับ
แต่ว่าทาง เจ้าหน้าที่นะครับ
เขาก็ได้ลงรหัสเขตของเขตเลือกตั้งนั้น
ที่เขามาลงทะเบียนไว้ไว้อยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาในการนำจ่าย
การเลือกตั้งครั้งวันที่ สิบสี่ จะต้องเตรียมความพร้อมอะไร อ่า
ก็ในส่วนของวันเลือกตั้งที่สิบสี่ก็ไม่น่าห่วงครับ
เนื่องจากว่ามันไปตามจุดหน่วยเลือกตั้งของแต่ละเขตเลือกตั้งของแต่ละที่อยู่แล้วนะครับ
ตรงนั้นประชาชนก็จะไม่มารวม อยู่ศูนย์แน่นแบบนี้นะครับ
ก็สามารถที่จะ ควบคุมแล้วก็ดำเนินการไปได้
ไม่น่ามีปัญหาไม่น่าห่วงครับ
ส่วนขั้นตอนการส่งบัตรเลือกตั้งกลับไปนะครับ
แต่ละคูหาการเลือกตั้งก็จะนำบัตรเลือกตั้งออกมานับ
แล้วก็นำมาใส่ถุงถุงละสิบปึกนะครับ
หรือว่าห้าร้อยซองนะครับเพื่อส่งไปรษณีย์คัดแยก
แล้วก็ส่งไปยังพื้นที่เขตภูมิลำเนาผู้ที่มาเลือกตั้งล่วงหน้า
โดยจะให้ไปรษณีย์กลางเป็นการคัดแยกเป็นภาคนะครับ
ภาคเหนือภาคกลางอีสานภาคใต้นะครับ
ภาคตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ

สำหรับพี่น้องประชาชนที่วันนี้ไม่ได้มาเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการเสียสิทธิ์ไปแล้วนะคุณผู้ชมครับ
และไม่สามารถที่จะไปเลือกตั้งใหม่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ได้นะครับ
หลายคนที่มาในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้นะครับ
เพราะว่าก็ต้องยึดตามทางด้านกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยการเลือกตั้งนะครับ
ที่ถือว่ายึดเวลาในการแสดงตนประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ
การเขียนเขตการเลือกตั้งที่บริเวณหน้าซองนะครับ
ทางจังหวัดนทบุรีเองเฉพาะของนนทบุรีนะครับ
ยืนยันว่าจะส่งซองไปยังภูมิลำเนาอย่างแน่นอน
และไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคสำหรับดราม่าของวันนี้นะครับ

กระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับคนที่ไปเลือกตั้งล่วงหน้ามีเยอะจริง
บางคนบอกว่าเอาเขียนเลขเขตผิด
บางคนบอกเขียนเลขจำนวนตำแหน่ง
ในการที่เขาต้องไปเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ถ้าผิดเป็นหนึ่งห้าหนึ่งสองพอเข้าใจได้

หลายปัญหาที่เจอเจอนะฮะดังนั้นเดี๋ยว รอติดตามกันละกันครับอ๋อ
หลังจากปิดหีบเมื่อตอนห้าโมงเย็นตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับ
บรรยากาศความคึกคักเราเห็นตั้งแต่ช่วงเช้าใช่ไหมครับ
หวังว่าจะไม่เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้อีก
ในวันเลือกตั้งใหญ่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปครับหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
เราจะเห็นภาพคล้ายกันนะมิ้นคุณผู้ชมครับ

คนแห่มาใช้สิทธิ์และบรรยากาศเนี่ยโอ้โหคนแน่นรถติด
นี่แค่หน่วยเดียวนะยกตัวอย่างนะครับ
บริเวณสำนักงานเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครครับ
พี่น้องประชาชนมากันตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
ต่อคิวรอดูลำดับรายชื่อของตัวเอง
และหลังจากนั้นก็จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นี่คนว่าเยอะแล้วรถก็ไม่ใช่น้อยครับ
รถเองเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งได้ในความเร็วจำกัด
ต้องชะลอตัวนะฮะเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
การจราจรติดขัดเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยอำนวยความสะดวกครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาพากันออกมาใช้สิทธิ์กันเนืองแน่นเลย
อากาศวันนี้ต้องยอมรับว่าร้อนอบอ้าวจริง
วันนี้ขับรถมาในรถวัดอุณหภูมิบวกสี่สิบเอ็ดองศาคุณ
แต่ความรู้สึกร้อนร้อนไปมากกว่านั้นคุณดูสิครับ
เห็นไหมหลายคนเอาเสื้อขึ้นมาพัดกระพือ
บางคนเอากระดาษมาพัดพกพัดพกพัดลมเครื่องเล็กมาด้วยครับ

นอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่เจอเจอคือ
บางจุดสภาพพื้นที่อาจจะไม่เอื้อ
ผู้เท่าผู้แก่บางทีเนี่ยท่านเดินไกลไม่ไหวฮะ อืม

ลูกหลานช่วยกันจูงมาแต่ว่าจะเห็นไหมฮะ
ทางตรงนี้มันเป็นทางลาดชันเป็นสโลป

วันนี้พี่ตายนักข่าวของเราคุณสิริวัลไปพูดคุยเอง

มันก็เดินยากแต่ใจสู้เพื่อประชาธิปไตยนะฮะ
นี่คือบรรยากาศภาพรวมถึงความคึกคักที่เกิดขึ้น
โลกออนไลน์เองก็กระแสคึกคักมากฮะ
เลือกตั้งล่วงหน้า
เลือกตั้งล่วงหน้านะครับติดอันดับหนึ่งเทรนด์ประเทศไทยนะฮะ
แล้วมีคนเข้าไปช่วยกันย้ำเตือนว่า
อย่าลืมไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์นะคนที่ลงทะเบียนเอาไว้
รวมทั้งอย่าทำผิดกฎกติกาการเลือกตั้งนะ
ทีนี้หลายคนมาสะท้อนปัญหาที่พบเจอ
หน่วยเลือกตั้งต่างหลายจุดทั่วประเทศ
ปัญหาที่เจอเจออย่างแรกก็คือ
วันนี้หลายคนไม่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
แต่เห็นพ่อแม่พี่น้องญาติญาติคนแถวบ้านไปเลือกกัน
ก็เลยจะไปเลือกด้วยแต่ตัวเองไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ

ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาต้องมา สิบสี่ พฤษภาคมนะ
ต้องไปอธิบายให้เข้าใจเพราะวันนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียน

นี่คือความเข้าใจผิดที่เจอปัญหาแรก

มีคลิปเจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
หรือกปนกรอกจังหวัดและเขตเลือกตั้ง

มองผ่านกล่องเข้าไปใสตรงจุดนั้น

กติมันต้องมีการกรอกรหัสเลขเอาไว้ใช่ไหมครับ
ดูอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนี่นี่เห็นไหมไอ้ช่อง
ช่องนั้นไม่มีเลขอะไรเขียนไว้เลย
ต่อมาครับมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
หลังจากสอบถามเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
และพูดคุยกับกรรมการประจำหน่วยแจ้งว่า
จะแก้ไขเมื่อปิดหีบแล้วเจ้าหน้าที่จะเปิดหีบ
และนำซองบรรจุบัตรที่ยังไม่ได้เขียนรหัสประจำหน่วยทั้งหมด
ออกมาเขียนโดยอิงตามข้อมูลจังหวัด
เขตเลือกตั้งที่ระบุไว้บนหน้าซอง
ก่อนจะบรรจุกลับไปในหีบโดยไม่เปิดซองบรรจุบัตร
แค่เอาออกมาเขียนเฉยนี่คือคำชี้แจงล่าสุดนะฮะ
คือไอลอคลับเองเขาก็จะจับตาดูเช่นเดียวกัน

เขาก็บอกว่าเขาสามารถเช็คได้อิงจากข้อมูลนี่ไง

เจ้าหน้าที่บอกเขาผ่านการอบรมมาแล้วนะฮะ
อีกหนึ่งแอคเคาน์ในโลกออนไลน์ครับทวิตเตอร์
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่
ว่ารายชื่อผู้สมัครพักไม่ครบ
ในหนึ่งหน่วยมีสองเขตสองจังหวัด
แต่มีชื่อผู้สมัครบนกระดานแค่เขตเดียว

นี่แหละครับเขาเลยบอกว่าใครเจอปัญหาแบบนี้

คุณสุดปรีดาครับ โพสต์ภาพและมีข้อความ ว่ายังไง
จังหวัดพระเยาก็มา อยู่ตรงไหนบนแผนที่ประเทศไทย
อาจจะแบบว่าสะกดผิดเฉยหรือเปล่าพยาว

แล้วทำไมนี่เขียนมาเป็นกระดาษแปะหน้าเป็นพระยาวแบบนี้ล่ะ
อาจจะอ่อนภาษาไทยไปนิดนึง
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนรับผิดชอบ
แต่กระสุนไปตกที่เขตจังหวัดพยาวครับ
ล่าสุดครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดพยาว

ท่านบอกว่าทางจังหวัดพยาวเนี่ยได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วกับดราม่าที่เกิดขึ้น
เพราะมีสะกดทั้งแบบพระเยา
และยังมีสะกดแบบ พะเยา แบบเยาวะ ก็ ตาม จำนวน

ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโลกออนไลน์เนี่ยมีคนตาไวส่องเห็นไวมากนะฮะ
แต่บางทีเจ้าหน้าที่เองอาจจะสอดส่องยังไม่ทันทั่วถึง
ท่านก็เลยมีการชี้แจงบอกว่า
คือไม่ได้เกิดจากหน่วยเลือกตั้งกลางเขต
เลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดพยาวแต่ประการใดนะ
และท่านก็ฝากถึงบรรดาคนที่คอมเมนต์แรงทั้งหลายด้วย

มาจากเขตไหนจากจังหวัดไหนเนี่ยเราเรา
นอกเหนือความความคาดหมาย
ซึ่งเราก็ไม่อยากจะสืบด้วยครับถ้าสืบก็คิดว่าคงจะเจอ
แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะสืบไม่ใช่ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับเรานะ
นะครับ สำหรับคนที่ ด่าว่าต่างๆนะครับก็ก็ฝากด้วยว่า
ใช้ความคิดนิดนึงนะครับในการที่จะด่าว่าอะไรใครเนี่ย
เพราะว่ามันมัน ต้องดูว่า มันมันมี ผลกับการเลือกตั้งขนาดไหน
นี่ครับสิ่งที่ท่านฝากไว้ถึงบรรดาคนที่คอมเมนต์แรงๆทั้งหลาย

อืมนี่ผอ กกตจังหวัดพะเยานะฮะ
คนถามมาเหมือนกันว่าเอาแล้วคนพิมพ์ชื่อจังหวัดเนี่ยคิดหรือยัง
ก็นี่แหละต้องไปสืบดูแต่ท่านบอกว่าก็ไม่อยากจะสืบหรอก
เอาเป็นว่ามันอ่านได้ว่าพยาวเหมือนกันอย่างนี้เหรอ?
เอาละครับแต่อย่างไรก็ตามความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ควรเกิดขึ้นอีกเพราะอะไรฮะ
เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาแฮชแท็กนี้อ้าวมาเลยครับ
จากเลือกตั้งล่วงหน้ากลายเป็นแฮชแท็กกกตมีไว้ทำไม

แล้วยังมีแฮชแท็กอื่นเกิดขึ้นอีกนะ
บางคนบอกว่ามีติดแฮชแท็กกรกตต้องติดคุก
และในโลกออนไลน์มีการไปล่ารายชื่ออยากจะขอถอดถอนกกตชุดปัจจุบันอีกต่างหาก
นี่คือกระแสบางส่วนในโลกออนไลน์แต่อย่างไรก็ตาม
ต้องรอฟังคำชี้แจงและแนวทางแก้ปัญหาและการรับมือ
จากกกตอย่างเป็นทางการอีกครั้งกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ด้วยฮะ
บางคนถามขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือนี่คือพลังเงียบ
พลังอะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถามว่าตอนนี้ค่ะเชื่อว่าหลายคนพยายามท่องจำตัวเลข ครับ
เขตเบอร์อะไรคนที่เราอยากจะเลือกสอสอเขต
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจำกันไปจำกันไว้
พักเบอร์อะไรจำเบอร์พัก
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าก่อนจะจำเบอร์สอสอเขตและจำเบอร์พัก
จำเบอร์เขตตัวเองที่ต้องไปเลือกตั้งให้ได้ก่อน

จำได้แหละว่าเธอเนี่ยเลือกเขตปฐุมธานีเขตสี่
แต่พอไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่เขียนให้เขตสอง
เธอก็เอ๊ะมันคลับคล้ายคลับคลาวว่าเขตสีนี่นะ
ถามเจ้าหน้าที่ว่าอันนี้เขียนถูกแล้วใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อถูกแล้วเนี่ยเขตสอง
เธอก็คือเลือกไปแล้วนะแล้วก็หย่อนบัตรลงครูหาไปเรียบร้อยแล้ว
จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านนะคะไปเปิดดูเฮ้ยก็เราเขตสี่อะ
แต่เขาเขียนเป็นเขตสองไปแล้วอะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยบัตรเลือกตั้งของเธอส่งไปเขตไหนล่ะ
แล้วจะไปถึงไหมเนี่ย นี่ไงแล้วตกลงว่าตัวเลขที่เธอเลือกไปเนี่ย
มันใช่ตัวเลขของสอสอของพักที่เธอต้องการจริงหรือเปล่านะคะ
เธอบอกว่าโอ้โหดูกันดีเลยนะคะนอกจากจะจำเบอร์พักเบอร์สอสอเขตแล้วเนี่ย
จำเบอร์ของตัวเองก่อนว่าเขตของเรามันคือเขตไหนยังไง
เพราะว่าความเออเรอร์หรือว่าผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
คุณแซคนัทวินก็ลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าของโพสต์เลยนะคะ
เธอชื่อคุณพลอยไพรินเธอเป็นพยาบาลในอำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ
บอกตื่นเต้นมากเลยนะตื่นเต้นจริงที่จะได้เลือกตั้ง
รีบออกเวรแต่เช้าเลยเพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
มาถึงหน่วยปุ๊บได้บัตรมาสองใบก็ยิ้มในใจแล้วท่องมาแล้วเนาะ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

กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
รหัสเขตเลือกตั้งที่หน้าซองสำหรับใส่บัตรเลือกตั้งผิด
โดยเขียนหน่วยเลือกตั้งจากเขตสองเป็นเขตสี่
คนก็ถามว่าเลขมันไม่ใกล้กันเนอะ

แถมยังมีการไปกรอกรหัสปรายศนีย์แทนรหัสจังหวัดไปอีก

ประมาณร้อยคนค่ะ
เขาบอกว่าปัญหานี้มันแก้ไขได้

สามารถตรวจสอบบัตรลงคะแนนทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
ว่าส่งถูกเขตถูกจังหวัดหรือเปล่าได้อย่างแน่นอน
เพราะมีการวางระบบการตรวจทานเอาไว้แล้ว
ทั้งจากกระดาษที่ระบุลำดับของผู้ใช้สิทธิ์

ถ้าไม่ตรงกันก็จะถูกส่งกลับไปยังหน่วยที่เลือกตั้งถูกต้อง
แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ
นอกจากนี้คาดการณ์ด้วยนะคะว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้เนี่ย
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด
ปัญหาที่เจอเนี่ยมีสามเรื่องหลักค่ะ

สองคือสถานที่ขับแคบ
และสามคือการจราจรคับข้าง
หลังจากปิดหีบแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจนับจำนวนบัตร
เพื่อส่งให้ปรายศนีย์นำไปส่งสถานที่จัดเก็บบัตรลงคะแนนทั่วประเทศ
ทำกลางเจ้าหน้าที่ที่ตรวจคอยติดตามอย่างใกล้ชิด
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะคอยตามดูด้วยนะคะ
เพื่อที่จะได้เอาไปนับรวมกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเลือกตั้งใหญ่
ส่วนวันนี้ก็พบว่ามีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วย
เช่นการขนคนไปลงคะแนน ซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ อย่างแรกก็คือเรื่องการจ่าหน้าซอง ผิดเขต แต่เรามีอยากให้ประชาชน หรือ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยสบายใจว่า บัตรที่ท่านลงคะแนนเนี่ย
ถึงเขต ที่ท่าน มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้อย่างถูกต้อง
กล่าวคือระบบของการตรวจสอบนะครับ
ในจ่าหน้าซองก็จะมีประธานเขต จังหวัดเขตเลือกตั้ง
แล้วก็รหัสเขตนะครับ ไม่ใช่รหัสไปรษณีย์
สิ่งที่เราใช้ตรวจสอบก็คือตัวรหัส
เขตเลือกตั้ง ที่ประชาชนเคยบอกว่าทำไมเราไม่เอารหัสไปรษณีย์
จริงแค่สามบรรทัศน์แรกเราก็ส่งถึงเขตอยู่แล้ว
แต่รหัสเขตเลือกตั้งเนี่ยจะตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่า
ถ้ากรอกเขตผิดพลาด เราจะรู้จาก ตัวรหัส เขตเลือกตั้ง
เราจึงไม่ใช้รหัสไปรษณีย์ตั้งแต่ต้น
นี่คือสิ่งที่เราเอามารีเช็คว่าบัตรของผู้มีสิทธิ์รับจ้าง

โดยกระบวนการโดยมีสิ่งที่รีเช็คอยู่สองสามอย่าง
ก็คือหนึ่งก็คือกระดาษจดลำดับที่
ก็คือที่ประชาชนก่อนเข้าเข้าไปหน่วย
จะได้เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านก็คือติ้วเล็ก
จะบอกในนั้นก็จะบอกว่าเขตเลือกตั้ง
จังหวัดเขตเลือกตั้ง รหัส เขตเลือกตั้ง
อันนั้นจะถูกจดโดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
ที่คอยอำนวยความสะดวกหน้าหน่วย

แล้วก็มอบให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ไปเข้าคิวเพื่อจะไปออกเสียงลงคะแนน

ที่ไประบุเขตที่เกิดความคลาดเคลื่อน
ซึ่งอาจจะเกิดจากชุดที่ใช้ลงคะแนน
อย่างเมื่อเช้าครับชุดที่สี่
ชุดที่สี่ อาจจะสำคัญผิดว่าคือเขตเลือกตั้งที่สี่
ก็เลยบอกว่าเป็นเขตเลือกตั้งที่สี่

เพราะต้องกรอกตามไอ้ติ้วติ้วเล็ก
ติ้วเล็กไม่ได้คืนให้กับประชาชน
เราเสียบไว้ในเขาเรียกกระดาษอะไรที่แหลมๆนะครับ

ก็จะอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับทุกแผ่นจะอยู่ตรงนั้น
เราจึงสามารถตรวจสอบได้ทุกซองที่จะส่งไปที่เขตเลือกตั้ง

เราถึงเราออกแบบมาเพื่อใช้ เวลามีปัญหาอย่างนี้แหละครับว่า
คนเวลา error การผิดพลาดจากมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นได้
แต่ระบบมันสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้อาจจะต้อง เสียเวลาใช้เวลา
ซึ่งก็เป็นเวลาซึ่งเป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของกกตต้องทำอยู่แล้ว
คือคนฟังกรกตชี้แจงแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมมาค่ะว่า
ไปแก้ไขได้ตรวจสอบได้เนี่ยทำยังไง
มุติเขียนไปแล้วกาไปแล้วแล้วเขาเขียนว่าเขตสองไป
เขาจะไปไล่ดูรายชื่อเหรอ ว่าเอ๊ะชื่อนี้ไม่ ได้อยู่เขต สองนี่ เอ๊ะ ที่ท่าน มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้อย่าง
แล้วเขาอยู่เขตไหนอ๋อเขตสี่เหรอ
ตีกลับไปเขตสี่เขาจะทำถึงขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
ครับ อะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ากกต จะจัดการอย่างไรนะฮะการตรวจ สอบ ใน จาก
การใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี หกสอง สี่ ปีที่แล้วเนี่ย
มีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าคึกคักนะฮะ
สถิติตัวเลข แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะ ค่ะ
ส่วนใน การเลือก ตั้งรอบ นี้ครับมีคน ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณสองล้าน สามแสนกว่าคนสิ่งที่เราใช้ตรวจสอบก็คือตัว รหัส
เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คนออกมาใช้สิทธิ์จริงเท่าไหร่
ในขณะเดียวกันครับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตฮะ

วิทย์โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเริ่มแล้ว

คือคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กแล้วอ้างบอกว่ามีบางจังหวัด
ที่มีการพาคนเท่าคนแก่ใช้คำว่าขนคนเลยนะ ค่ะ
คนสูงวัยมาหย่อนบัตรเลือกตั้ง
คุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเขาเป็นกกตประชาชนฮะ
ช่วยเป็นหูเป็นตาให้การเลือกตั้งแล้วบอกว่าเริ่มแล้ว
อำนาจเจริญโมเดล เลือกตั้งล่วงหน้าอำนาจเจริญ
หน่วยเลือกตั้งนี่นะฮะโรงเรียนอำนาจเจริญ
หัวคะแนนขนคนแก่คนเท่ามาเลือกตั้งล่วงหน้า
พร้อมเพลียงกันเป็นคันรถชุลมุนกันอยู่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
โดยมีข้อผิดสังเกตคือไล่เป็นข้อๆแบบนี้ครับหนึ่ง
การเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ต้องเดินทางมาที่หน่วยเลือกตั้ง
ที่กรกตจัดไว้ คนแก่บางคนนั่งรถมา ยี่สิบสามสิบ กิโลเมตร
เพื่อมาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งๆที่รอลงคะแนนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
จะได้ไปลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านทำไปทำไม
เดี๋ยวลองดูข้อหนึ่งก่อนนะฮะ อันนี้ข้อสองนะอ่า
ไปข้อสองครับการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ามีสองวิธี
คือยื่นด้วยตัวเองที่กรกตจังหวัดคนแก่คนเท่าต้องใช้เวลาเดินทาง
ไปลงทะเบียนกันเองมีเครื่องหมายคำถาม
หรือลงทะเบียนออนไลน์คนแก่ชาวบ้านตามต่างจังหวัดที่ไหนจะทำเป็น
คนขับที่ขนคนมาเป็นหัวคะแนนใคร มีเครื่องหมายคำถามอีกแล้วฮะ
หากไม่ใช่ญาติมีการจ่ายค่ารถไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายคำถาม
ตั้งใจมั่วทุกที่มีอีกครับ รายงานสดมาเรื่อยๆ ชาวอำนาจเจริญ
และเครือข่ายกกตประชาชนทั่วประเทศโปรดจับตาอันนี้เป็นโพสต์ของ
คุณชูวิทย์นะที่เขาบอกแบบนี้นะฮะ อีกโพสต์หนึ่งบอกว่าอำนาจเจริญ
โมเดลเขียนเบอร์ใส่มือกันลืมคนแก่คนเท่าถูกหลอกให้นั่งรถไปไกล
ตากแดดเปรี้ยงไม่มีหลังคาคลุมเพราะอยากอวดว่าเปิดเผยโปร่งใสมากันเอง
แต่ดันมีหัวคะแนนรอถึงขนาดเขียนเบอร์ผู้สมัครใส่มือ
กลัวคนแก่จะลืมทั้งที่ตอนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าออนไลน์
ดันทำเองได้ วางแผนทำเป็นกระบวนการขนชาวบ้านเขตหนึ่ง
ย้ายไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตสองแล้วขนชาวบ้านเขตสอง
ไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตหนึ่งอ้างว่ามาทำธุระต่างเขตพอดี
ดูเอาแล้วกันที่อำนาจเจริญเอากันให้เห็นชัดๆว่าเขียนเบอร์อะไรใส่มือ
อะไรมันจะถึงขนาดนั้นนี่คือตัวอย่างการเลือกตั้ง
ประเทศไทยจากอำนาจเจริญโมเดล ย้ำครับ นี่เป็นโพสต์
และเป็นข้อสังเกตจากคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ที่เขาบอกเขาคือ
กกตประชาชนนะฮะ สลับไปดูบรรยากาศการเลือกตั้ง
ล่วงหน้าที่อำนาจเจริญกันหน่อยก็แล้วกันครับประชาชนลงทะเบียนเอาไว้
เขาก็เดินทางมาใช้สิทธิ์กันคลาคร่ำเลยนะฮะ
นอกจากนี้นะครับ ก็ยังพบว่าคือส่วนใหญ่เนี่ย
ก็เป็นกลุ่มที่เขามีถิ่นฐานครอบครัวที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
แล้วก็กลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันที่อำนาจเจริญนะฮะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็พบว่า พี่น้องที่เขาลงทะเบียนเลือกตั้ง
ล่วงหน้าเอาไว้เนี่ย วันนี้มาใช้สิทธิ์กันไม่ขาดสายนะครับ

หลังจากที่มีข่าวลือว่าถูกเกณฑ์มาใช้สิทธิ์
ถูกมองว่าถูกจ้างมาชาวบ้านเขาว่ายังไง
ยืนยันว่าไม่ได้มีใครจ้างมา

เพราะมีภารกิจกันในวันเลือกตั้งใหญ่ สิบสี่ พฤษภา
ส่วนการลงทะเบียนออนไลน์สำหรับคนสูงวัยนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกหลานเป็นคนลงทะเบียนทำให้
ยืนยันแล้วก็ย้ำชัดว่าไม่ได้มีใครจ้างมา

ดีอยู่บ่มีหยัง บอมี่ยังนี่ชาวบ้านในพื้นที่บอกแบบนี้
จากอำนาจเจริญมาดูขอนแก่นครับ
หน้าที่หน่วยเลือกตั้งกลางเขตหนึ่งจังหวัดขอนแก่น
คนเห็นแล้วก็ต้องสะดุดตาคือ

เคยได้ยินแต่โบรักสีดำ

โทษนะคะอันนี้เรียกว่าโบใหญ่สีแสดค่ะ
โอ้โหสีจี๊ดมากฮะ
น้องผูกโบยักษ์สีแจ่มขนาดนี้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครับ
ดึงดูดสายตาพี่น้องประชาชนครับ

เวลายืนดูบอร์ดต้องยืนคนเดียวนะคะเพราะว่าระรานเพื่อน

เดี๋ยวปลายหางโบจะตะวัดโดนพี่ข้างหลังเขา

ได้สิน้องจิรวัตรมหาศาลอายุ สามสิบหก ปีครับ
มาจากมหาสารคามวันนี้มาเลือกตั้งล่วงหน้า
ใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งที่ขอนแก่นนะครับ

ก็เขาบอกว่าอันนี้เป็นสีที่เขาชอบส่วนตัวนะฮะ
ไม่ได้ต้องการจะแสดงถึงนัยยะทางการเมืองแต่อย่างใดนะ

หลังจากนั้นก็ปฏิบัติตามกฎกติกา

แล้วเวลาจะเข้าไปกาก้มหน้าไม่ได้ก้มหน้า
ชน อ่าเรียบร้อยโอ้โหกลับไปนี่ต้องมีการนวดคอแล้วล่ะฮะรู้สึกว่าจะคอตึงๆแข็งๆหน่อยนะ นี่คือที่ขอนแก่นครับอ้าวจากอีสานอุ้ยทำท่าแบบนี้ด้วย ไปดูที่ศรีสะเกษครับสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ครับอำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษ ต้องย่อตัวนะคะ อืม
เป็นสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ
จุดนี้มีผู้พิการที่มีสิทธิ์รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
แบ่งเป็นผู้พิการทางสายตาหนึ่งราย
นอกนั้นก็จะเป็นผู้พิการประเภทอื่นนะครับ
เช่นติดเตียงนั่งรถเข็นก็พากันมาใช้สิทธิ์
เพราะนี่คือสิทธิ์พื้นฐานอันพึงมีของประชาชนคนไทย
ในการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกชะตาอนาคตให้กับประเทศ
พาคุณผู้ชมไปดูในพื้นที่ต่างที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ากันนะคะ
สำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชมต้องรู้นะว่าอะไรทำได้
และอะไรทำไม่ได้คือกฎหมายเลือกตั้งมีอยู่
เราไม่สามารถถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งได้จริงนะคะ
ที่กาญจนบุรีค่ะเจ้าหน้าที่ต้องจับเลยจริงค่ะ
จับตัวผู้ชายคนนึงนะคะอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านบึงอำเภออำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาเอามือถือเนี่ยถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
เลือกตั้งที่เก้าอาคารศูนย์บริการท่องเที่ยว
ที่เป็นที่ตั้งของหน่วยเลือกตั้งนอกเขตภาคตะวันออก
เขาบอกว่าเพิ่งมาใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรก
ก็เลยอยากจะถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึกซะหน่อยว่ามาเลือกตั้งแล้วนะ
แต่มันผิดกฎหมายเลือกตั้งคุณสามารถถ่ายนอกคูหาได้นะ
ถ่ายพื้นที่ภาพกว้างบริเวณได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เดินเข้าไปในคูหาแล้วอะค่ะ
ไม่สามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะอันนี้เป็นกฎหมายเลือกตั้งเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งสพเมืองกาญจนบุรีสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ไปดูที่ยะลากันหน่อยนะคะ
ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะพลโทสานติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนกันมาในเครื่องแบบเลยนะ
เพราะว่าภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพแต่ต้องทำงานอยู่ที่ภาคใต้
ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าตัวเขาและผู้บังคับบัญชา
รวมถึงกำลังพลภายในค่ายสิรินทรมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
เหมือนกันหมดเลยเพราะกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่
จะต้องปฏิบัติภารกิจอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย
ห่วงระหว่างการเลือกตั้งบางส่วนก็เลยต้องหมุนเวียนกันมา
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้นะคะส่วนใครจะเลือกพักไหน
เขาบอกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ
และความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนั่นแหละก็ขอไม่ก้าวไก่
ในส่วนนี้ก็แล้วกันขอให้ทุกคนเนี่ย
แค่ออกมาใช้สิทธิ์ของท่านให้เป็นไปตามประชาธิปไตย
ก็เพียงพอแล้ว ไปต่อกันที่พังงานะคะ อืม
พร้อมด้วยนายจุฤทธิ์น้องชายค่ะ
มาเลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนกันนะคะ
ที่อาคารกีฬาคุณธรรมโรงเรียนเทศบาล
บ้านท้ายช้างในอำเภอเมือง
นายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเอง

แล้วก็สอบถามสภาพปัญหาในการลงคะแนนจากเจ้าหน้าที่และประชาชนด้วย
เบื้องต้นเห็นว่าได้รับรายงานมานะคะว่า

ค่อยไปทางอีสานเนาะตกหล่นค่ะโดยตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งแก้ไข
นำบัญชีรายชื่อจังหวัดที่ตกหล่นมาติดประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปดูกันต่อค่ะคุณเอชายา

คุณเอชายาวันนี้ควงลูกสาวค่ะคุณแป้งสรรชัดมิตรชัย

หน่วยเลือกตั้งวัดกลางคลองสามจังหวัดปฐุมธานี
พอดีสิบสี่พฤษภาคมติดงาน
คุณเนติดงานก็เลยไม่สามารถไปเลือกตั้งตรงวันได้
ก็เลยใช้สิทธิ์ลงทะเบียนมาเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะคะ

แต่ไม่เคยถามเลยว่าลุงเลือกใคร
เธอเลือกใครฉันเลือกใคร
เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ตัดสินใจด้วยตัวเองกันนะคะ

ช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องโดยด่วนเลยค่ะ เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆก็คือไปกันหมดแล้วอะพอไปหมดแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมามาว่าจ้างมาบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้จริงนะอย่างที่เราเห็นมาเนี่ยครับพอโควิดสถานการณ์ที่คลายมาทุกคนอยากอยากเห็นบันเทิงอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะครับแต่กำลังจ้างอะผมยังบอกเลยบอกว่าหันไปมองกันอะ ไม่เหมือนแล้วอะไม่เหมือนอย่างเมื่อก่อนแล้วอะครับ นอกจากคุณเอ
มิตรชัยแล้วนะครับ วันนี้คนในวงการบันเทิงหลายคนก็ทยอยไปใช้สิทธิ์ครับ เช่น คุณชมพู่อารยานะฮะ กลับมาจากต่างประเทศแล้วนะเนี่ย นะฮะใช่ครับ นี่คุณณเดชน์ครับ แม่แก้วลงรูปคุณณเดช น์วันนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับ อาแม่ชมหลัง จากที่ไปดูโรงเรียนให้ลูกใช่ไหม นี่ค่ะ อา
ในอินสตราแกรมอ้าวมีอีกครับ ลองดูกันต่อครับ นี่เป็นคุณไอซ์อภิษฎานะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองเอาบาร์ชื่อข่าวลงหน่อยเผื่อจะได้เห็นแคปชั่นข้อความ ไหน
พิชชนาธิหรือเปล่า ปิดใส่แมสยังรู้เลยใช่ไหม

มีใครอีกบ้างนี่เป็นคุณไม้พัทรเดชนะครับ

การออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะฮะ

แล้วก็เชื่อว่าคนไทยให้ความสำคัญ
เกี่ยวกับการเมืองมากขึ้นด้วย
นี่นะฮะหนึ่งเสียงเล็กของเรา

นี่คุณไม้พัทรเดชนะครับนักแสดงหนุ่ม
ชื่อดังอีกหนึ่งท่านมีอีกไหมฮะ

เจ้าหญิงแห่งวงการศัลยกรรมใช่ไหมครับ

เธอก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะ
บอกว่าขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ขาวสะอาด
เหมือนเสื้อผ้าที่แย้ใส่มานะคะ

คือต้องบอกแบบนี้ว่าที่หลายคนบอกเอ๊ะไหนบอกว่าถ่ายรูปไม่ได้ไง

แล้วถ่ายให้ตอนเราแบบยืนอยู่ในคู่หา
หรือว่ายื่นบัตรลงหย่อนบัตรลงแบบนี้ทำได้นะคะ
แต่ตัวเราเองที่เข้าไปแบบอุ้ยเขียนกาเสร็จปุ๊บ

หรือว่าถ่ายภาพในครูหาแบบนี้อันนี้ไม่ได้นะ
ครับผมที่สำคัญใครที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งวันนี้แต่ลงทะเบียนไปแล้วนะฮะ
คุณจะไปเลือก สิบสี่ พฤษภาแทนไม่ได้นะครับ
รอไปทำเรื่องแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะเจ็ด วันก่อนเลือกตั้ง ค่ะ

เอาละครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องราวครับ